สุดท้ายครับ

ดัน อกดันดันอก อ่าดันอก ไม่ใช่ ไอ้นั่นยกไอ้นั่นยก ไม่ใช่ท่านี้ ดึงหน้าปุ๊บไปโดนหัวแย่เหรอ
ไม่ครับดึงผ่านหน้าไปเฉยๆครับ

สิบ อีกสองครั้งไหมอีกสองครั้งไหม